อยากจะให้ไปดูผาสามเกลอ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
บอกได้เลยว่าถ้าไปแล้วคุณต้องตกหลุมรักแน่ๆ

ถ้าตกลงไปก็ตายอย่างเดียวล่ะครับ
ตกหลุมรัก สิคุณ ก็ยืนดีๆเออเดี๋ยวดูวิวแล้วคุณจะชอบ

จุดนี้คือผาสามเกลอหรือว่าผาแม่ปลอดค่ะ
ตั้งอยู่บนยอดเขามะค่าเขตรอยต่อระหว่างพื้นที่ตำบลบ้านใหม่และตำบลโคกกระชาย
อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคอนบุรีนั่นเอง
ชาวบ้านที่นี่ก็จะเรียกกันว่าเขาแม่ปลอดบ้างล่ะ
หรือบางทีก็เรียกผาสามเกลอนี่แหละนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าบนยอดเขาแห่งนี้สามารถมองเห็นยอดเขาใกล้เคียงกันอีก
สองยอดเขาที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็มองเห็นเขื่อนลำแชะ
พร้อมทั้งทิวเขาสลับซับซ้อนอย่างสวยงาม
นอกจากนี้คุณคะมองไปไกลนะจะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ที่เขาทำการเกษตรทำการประมงกันที่อยู่รอบเขื่อนลำแชะนี่แหละ
แล้วพอตอนเช้ากับตอนเย็นนะคุณจะได้ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างสวยงามเลยทีเดียว
จุดเด่นของผาสามเกลอก็คือว่ามีหน้าผาที่เป็นก้อนหินขนาดใหญ่
ลักษณะเหมือนเป็นแหลมยื่นออกไปจากตัวผาประมาณสี่เมตร
เป็นจุดที่ถ้าใครได้ไปเที่ยวแล้วต้องมายืนอยู่ตรงนี้

มันวิวแต่ว่าเอาล่ะก็ต้องใจดีสู้เสือเขาไว้เพราะว่า
จะได้ภาพสวยก็เซลฟี่กันไปจะได้เหมือนกับเราใกล้ชิดธรรมชาติ
คุณดู มุมนี้มันน่าหวัดเสียว
บอกตรงเป็นผมผมไม่กล้าไปยืน

ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่กล้าเสี่ยง
มีปัญหาสุขภาพอาจจะหน้ามืดอะไรอย่างนี้ก็อย่าไปเสี่ยงจริงนะคุณ
เรื่องนี้ก็ถือว่ามาเตือนกันล่วงหน้า
ส่วนใครอยากจะไปกางเต็นท์นอนพักค้างแรมไปได้นะ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้อากาศกำลังดี
นะสายรักธรรมชาติเนี่ยพลาดไม่ได้
ไปย่างนะโอ้โหย่างนงย่างเนื้อ
หมูหรือไก่เนี่ย น่ากินน่าทานจริง
ไปสนใจตรงนั้นคือให้เห็นเป็นวิถีไง

ใครชอบแบบนั้นนะแอดเวนเจอร์ผจญภัยหน่อยนะคะ